มาดูประเด็นการเมืองที่คาบเกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ
แม้ว่าทางคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจะมีการแถลงชี้แจงกำหนดการเลือกตั้งว่ามีการเลื่อนออกไป
จากเดิมกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะเลื่อนไปเป็นปลายปี
แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะทางภาคธุรกิจก็มองว่า
ประเทศไทยการลงทุนในประเทศไทยจะไม่ได้รับผลกระทบค่ะ
กล่าวว่าแม้รถแมพการเลือกตั้งจะถูกขยายออกไปเป็นปลายปี สองพันห้าร้อย
ไม่ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจการลงทุน
โดยเฉพาะการท่องเที่ยวนะคะไม่ส่งผลกระทบแต่อย่างใด
แต่ว่าปัจจัยที่จะกระทบมากที่สุดคือความไม่สงบ
ซึ่งหลังจากที่รัฐบาลคอสชเข้ามาบริหารประเทศ
ความไม่สงบที่มีก่อนหน้านั้นก็หมดไปค่ะ
ประเทศเราสงบนะคะ ไม่สงบแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้เขามีความกังวล
เขาก็มาเที่ยว แต่มันอาจจะกระทบเรื่องการลงทุนจากต่างประเทศ
ซึ่งในบางประเทศเนี่ยเขาก็จะมีข้อกำหนดว่า
ถ้าหากว่าประเทศที่ไม่ไม่มีไม่ใช่ประชาธิปไตย
เขาก็จะไม่มาลงทุน ต่างชาติจะไม่มาลงทุนนะ
จะไปเจอข้อกำหนดอันนั้นมากกว่า นะคะ ค่ะ
ว่ามีบางประเทศเขาจะมีข้อกำหนดแบบนี้

การลงทุนก็อาจจะเข้ามาน้อยในแง่ลงทุนจากต่างประเทศ

หากปีนี้ไม่มีปัจจัยลบด้านอื่นที่เหนือความคาดหมายที่กระทบต่อการลงทุน

ซึ่งเห็นได้จากอัตราการใช้บริการห้องพักของโรงแรมทั้ง สาม แห่งในกรุงเทพมหานคร
ยังมีอัตราการเข้าพักอย่างต่อเนื่อง
ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจากจีน ญี่ปุ่น อินเดีย และเกาหลีใต้ ทั้งนี้การค
ทั้งนี้คาดการณ์ว่าในปีนี้ก็จะเติบโตมากกว่าปีที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันนะคะบริษัทก็จะเดินหน้าลงทุนอย่างต่อเนื่องค่ะ